เขาไปเที่ยวที่สมุยค่ะแต่ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ
ขับรถไปชนเนี่ยตรงสะพานพังยับอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
อัปเดตล่าสุดนะคะหนุ่มแชมป์เนี่ยมีอาการเจ็บที่ข้อเท้านะคะ
ส่วนน้ำหวานแม้จะเจ็บหน้าอกเล็กน้อยนะคะแต่แพทย์ก็ได้ให้เข้าเครื่องตรวจโดยละเอียดเลยค่ะ
โดยเมื่อคืนนี้นะคะเวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบนาทีค่ะ
ถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะพร้อมเขียนข้อความบอกว่า
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะตอนนี้ไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะ

ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปยังคุณรัศมีแขนะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันเนาะ
ที่ผับกลางพัทยาสองอาทิตย์ผ่านไปคุณผู้ชมเกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วค่ะ
คือบางรายเนี่ยนะคะชาวเน็ตก็มองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเรื่องของเวรกรรมหรือเปล่านะคะ
ซึ่งทางรัศมีแขไม่ขอตอบประเด็นนี้นะคะเพราะว่าไม่อยากไปซ้ำเติมอีกฝ่ายค่ะ
แล้วก็อยากให้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องที่อีกฝ่ายไม่ได้มาตามนัดนะคะเพราะว่าจริงเขาต้องมีนัดรับฟังข้อกล่าวหานะคะ
คุณรัศมีแขบอกว่าขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปค่ะ

คุณแท็กพระรันยูค่ะหลังจากออกโรงปกป้องรัศมีแขตามสไตล์นะคะ
ด้วยการท้าดวนกับไฮโซแชมป์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณแท็กก็ได้โพสต์ไอจีสตอรี่แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
บอกว่าเวรกรรมจงรู้เอาไว้เวรกรรมมีจริง
ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องคุณไฮโซแชมป์หรือเปล่านะคะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะเพราะว่าล่าสุดคุณไฮโซแชมป์แล้วก็คุณน้ำหวานก็มารักษาตัวที่กรุงเทพต่อแล้วค่ะ
ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะหายไวนะคะก็ส่งกำลังใจให้แหละ
คนที่เขาประสบอุบัติเหตุก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม